คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำบอกว่า
จบสวยจบแบบนี้สบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ

คือเด็กนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อายุสักประมาณสิบสามปีจำนวนสิบสามคนค่ะ
ไปใช้ขวดเบียร์ปลาใส่บ้านของชาวบ้าน
แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะ

สินไม่ได้รับความเสียหายไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
แต่ชาวบ้านบอกว่าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเสมอไป
ถ้าเกิดว่ายังเกิดเหตุการณ์มาปลาขวดแบบนี้อีกถูกไหมคะ
สุดท้ายค่ะชาวบ้านบอกทนไม่ไหวค่ะ

เพราะผู้ปกครองได้พาเด็กวัยรุ่นทั้งสิบสามคน
ไปพบกับตำรวจสพลหารทราย
โดยเด็กให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดจริง

ทำไมฮะ เรียนฟังแล้วอ่านแล้วรู้สึกงงงอึ้งๆนะ
มสองเองอะลูก มสองเองฟังชัดๆนะจะอ่านช้าๆ
สาเหตุที่ต้องเอาขวดเบียร์ไปปลาบ้านของชาวบ้าน
เพราะต้องการสร้างฐานอำนาจเพื่อปกป้องตัวเอง

สร้างฐานอำนาจเพื่อป้องกันตัวเองกลัวว่าจะถูกทำร้าย
เนื่องจากก๊อฟ เขาเคยถูกกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน
โคกจบกหมู่ที่เก้าพยายามดักทำร้าย
ก็เลยลักษณะคือประกาศศักดา
เออว่าข้าแน่ข้าเจ๋งเอออย่ามาทำข้านะ
ทำมาทำกับข้าไม่โกงนะอะไรประมาณนี้

มสองนะลูกนะยืนยันว่าไม่ได้หวังว่าจะทำร้ายใครให้บาดเจ็บนะคะ
แค่อยากจะคือป้องปรามวัยรุ่นฝั่งตรงข้าม
คุณธนพลเชิดสิริอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนมาแจ้งความ
ก็เดินทางมาด้วยเมื่อวานนี้ที่โรงพัก
เจรจากับผู้ปกครองของเด็กเบื้องต้นก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความ
แต่ขอหน่อยได้ไหมไม่ติดใจเอาความ
อะคดีความก็ยกเลิกไปนะฮะแต่ขอหน่อยได้ไหม
ขอเป็นคนสั่งสอนเด็กขอเป็นคนอบรมเด็กหน่อย นี่นี่
นี่จังหวะนี้แหละค่ะเด็กทั้งหมดให้การบอกว่าผมทำจริง
แล้วผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก
แน่นอนนะคะว่าผู้ปกครองของเด็กเนี่ยก็โล่งใจเป็นอย่างมาก
เพราะเรื่องของคดีความก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะคุณยายพรอายุเจ็ดสิบปี
เป็นยายของเด็กหนึ่งในสมาชิกสิบสามคนนี่แหละ
คุณยายถึงกับเนี่ยค่ะเด็กก้มกราบยายหลั่งน้ำตาเลยนะคะ
เพราะยายบอกว่าหลานคนนี้โอ้ยตายแล้วคุณยายเอ้ย

พ่อแม่ของเด็กแยกทางกันนะฮะ
เด็กทำไปเนี่ยเพราะความคึกขนอง
ยายบอกว่าคือ

ตามใจนะอยากได้อะไรก็จัดหามาให้
ล่าสุดยายไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ป้ายแดงให้หนึ่งคัน
เตรียมที่จะส่งงวดแรกสิ้นเดือนนี้
แต่เด็กกลับเอามาขี่
ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ยายไม่ได้บอกได้สอนยายสอนให้เรียน ยายไม่ได้ให้เป็นนักเลงยายน่ะให้เป็นนักเรียนเพราะยายน่ะเรียน
แต่อ้อนแต่โอดถ้าเองเป็นอะไรยายจะเสียใจขนาดไหน

อยากได้อะไรยายไม่มีก็หาให้
โทรศัพท์แตกยายก็ซื้อให้
มีรถยายก็มาดาวน์รถให้
ด้วยความเคารพฮะคุณยาย คุณยายต้องไม่ให้บ้างครับ ด้วยความเคารพนะครับ ครับ
ให้หาเองหรือว่าต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนสอบได้ที่หนึ่งหรืออะไรก็ว่ากันไป ให้รู้จักความยากลำบากเพราะของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันได้มาง่ายเกินไป
แล้ววัยนี้หัวเลี้ยวหัวต่อ ใช่ เอาล่ะยายยายพรให้กำลังใจนะสู้ค่ะก็ต้องอยู่กันไปนะกับหลานนะ
แต่เอาล่ะอย่างหนึ่งที่ยายพรแกรู้สึกดีใจขึ้นมาบ้างก็คือ
หนึ่ง หลานยอมรับผิดและหลานสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก
สัญญาแล้วนะฮะสัญญาลูกผู้ชายนะหลานยายพรนะ